คุณผู้ชมคะนอกจากเราจะได้เห็นประชาชนเดินทางไป
ร่วมแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่ท้องสนามหลวงที่บริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวัง
เราเห็นประชาชนจำนวนมากที่ไปเป็นจิตอาสา
ช่วยเหลือประชาชนอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะคะ
ทางกรุงเทพมหานครก็ได้ขอความร่วมมือค่ะ
ให้พี่น้องประชาชนที่เป็นจิตอาสาเหล่านี้ให้ไปขึ้นทะเบียนนะคะ
เพื่อที่จะให้การช่วยเหลือต่างเป็นไปอย่างมีระบบ
ติดตามการรายงานจากคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
แม้ว่าจะเป็นวันทำงานปกตินะครับ
แต่ประสบกรณิกรจำนวนมากยังใช้เวลาหลังเลิกงาน
ในการเดินทางมาแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
การจราจรบริเวณโดยรอบพระบรมมหาพระราชวังและสนามหลวง

แต่ประสบกรณิกรจำนวนมากยังใช้เวลาหลังเลิกงาน
ในการเดินทางมาแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชที่สนามหลวง
โดยส่วนใหญ่ตั้งใจเดินทางมาร่วมฟังการถ่ายทอดสด
พระพิธีธรรมสวดพระอภิษฐรรมพระบรมศพ

นอกจากนั้นครับเรายังได้เห็นกลุ่มจิตอาสา
มาคอยแจกจ่ายน้ำดื่มและอาหารให้กับประชาชนกันอย่างเนื่องแน่น
เช่นเดียวกันกับนักเรียนจากโรงเรียนเบญจมราชาลัยกลุ่มนี้ครับ
ก็ มาแจกข้าวค่ะแล้วก็มาส่งพ่อค่ะ
ก็ไปแจกข้าวให้ประชาชนนะคะคนอื่น

อยากให้มาช่วยกันเก็บขยะแล้วก็มาทำดีเพื่อพ่อค่ะ
และเนื่องจากหลายวันที่ผ่านมามีประชาชนเดินทางมาเป็นจิตอาสาจำนวนมาก
ทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และกรุงเทพมหานคร

มีการจัดระเบียบอาสาสมัครและจิตอาสาให้เป็นระบบ
โดยมีการจัดตั้งศูนย์ประสานงานอาสาสมัคร
หอประชุมศรีบุรพามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
โดยอาสาสมัครจะต้องไปลงทะเบียนรับบัตรพร้อมจัดอบรมในเบื้องต้น
ก่อนที่จะลงพื้นที่ไปช่วยเหลือประชาชนที่สนามหลวง
บริการพี่น้องประชาชนก็มีด้วยกันประมาณสามเรื่องหลักนะครับ
เรื่องที่หนึ่งครับคือเรื่องของการบริการข้อมูล
เรื่องที่สองครับคือเรื่องของอาสาสมัครอยากทำจิตอาสา
อยากมาเป็นอาสาสมัครแต่ไม่รู้จะทำอะไรนอกจากเก็บขยะ
ส่วนเรื่องที่สามครับเรื่องของการจัดการขยะ
ตั้งแต่วันแรกตั้งแต่วันที่สี่ร้อยจนมาถึงวันนี้ประมาณ หนึ่งพัน คน
ถามว่ารวมนะเวลานี้ครับยอดรวมเมื่อวานประมาณ สี่พันห้าร้อย กว่าคน
เดินมาที่ศูนย์ประสานงานอาสาสมัครนะครับบริเวณหอประชุมศรีบุรพานะครับ
แล้วก็กรอกบัตรเฉยนะฮะ

ท่านก็จะได้รับบัตรที่จะออกโดยเจ้าหน้าที่ของเรานะครับ
ถ้าท่านลงทะเบียนเป็นอาสาสมัครท่านมีบัตรแน่นอนท่านไปทำงานใช่ไหมครับ
ในพื้นที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็อำนวยความสะดวกให้ท่านได้
แต่ถ้าอยู่ดีท่านถือถุงดำเข้าไปใช่ไหมฮะ
เราจะรักษาความปลอดภัยได้ยังไง
และตลอดทั้งวันมานี้ที่ศูนย์ประชาสัมพันธ์
และรับแจ้งเหตุกองอำนวยการร่วมรักษาความสงบเรียบร้อย
และกองอำนวยการร่วมกรุงเทพมหานคร
ยังไม่ได้รับแจ้งเหตุร้ายในพื้นที่แต่อย่างใด
มีเพียงปัญหาของคนพลัดหลงสอบถามเส้นทางการเดินทาง
และปัญหาจากการพบกลุ่มบุคคลที่ตะเวนสะสมของบริจาคจากจิตอาสา
เพื่อนำกลับไปขายต่อนอกพื้นที่
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ว่ากล่าวตักเตือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ

เริ่มมีการก่อตัวของก้อนเมฆจำนวนมาก
หากใครจะเดินทางมาที่สนามหลวงในค่ำคืนนี้
ก็ขอให้พกร่มติดตัวเผื่อมาด้วยครับ

รายงานสดจากพระบรมมหาพระราชวัง